มีเรื่องที่สร้างความกลหนให้กับนักเสี่ยงโชคแล้วก็คอหวยในพื้นที่จังหวัดระยองแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงมากนะครับ
เพราะว่าอยู่ดีสารเจ้าพ่อแบงค์กาโม่ในพื้นที่อำเภอบ้างฉางก็ถูกรื้อย้ายหายไป
หลายคนก็เชื่อว่าอาจเป็นฝีมือของเจ้ามือหวยก็ได้เพราะว่าศาลเจ้าพ่อแบงค์เก้าโม่นั้นให้หวยติดต่อกันมาหลายงวดนะครับที่ถูกนะครับ

กลายเป็นที่วิจารณ์อย่างหนักถึงผู้ที่ไปทำลายศาลเจ้าพ่อแบงกาโมที่เคยตั้งอยู่เป็นที่พึ่งทางใจให้กับชาวบ้านบนถนนสุขุมวิทในอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยอง
เมื่อโพสต์ดังกล่าวถูกแชร์ต่อกันอย่างแพร่หลายทำเอาคอหวยและนักเสี่ยงโชคต่างตกใจกันจ้าละวัน
เมื่อหลายคนตามไปตรวจสอบพบว่าศาลเจ้าพ่อแบงกาโมหายไปอย่างลึกลับ
เหลือเพียงเนินดินโล่งให้กราบไหว้
แต่กระแสดราม่าของคอหวยในโลกโซเชียลยังทวีคูณ
เมื่อหลายเสียงต่างวิจารณ์ว่าอาจเป็นฝีมือของเจ้ามือหวย

เหตุเพราะมีคนมาขอโชคลาภแล้วถูกหวยติดต่อกันหลายงวด
ไม่ต่างจากชายวัยรุ่นสองคนชาวจังหวัดสุพรรณบุรี
ได้เดินทางมาตามหาสารเช่นกัน
แต่พบว่าสารถูกลื้อถอนหายไปอย่างปริศนา
และวันนี้ตั้งใจมาแก้บนในสิ่งที่ขอไว้
แต่ก็ยังกราบไหว้เพราะเชื่อว่าเจ้าพ่อยังอยู่
และศรัทธาในความศักดิ์สิทธิ์ของเจ้าพ่อแบงกาโม
แม้พยายามสอบถามชาวบ้านเพื่อตามหา
แต่ก็ไม่มีใครทราบและมองว่าการกระทำต่อสารนั้น
เป็นหน่วยงานที่เป็นเจ้าของพื้นที่
มากกว่าจะเป็นประชาชนคนทั่วไป
ประสบความสำเร็จจริงๆครับ แต่ทีนี้มาแล้วไม่มีสารครับ ตอนวินาทีแรกที่ที่จากที่เราเคยมาขอพรแล้วสำเร็จเนี่ยแล้วพอศาลหายไปตอนนั้นรู้สึกยังไง ก็รู้สึก ก็ เอาตกใจครับ อืมก็ไม่รู้จะแก้บนตรงไหนแล้วต้องทำยังไงอย่างเงี้ย ยัง แล้วจะแก้บนตรงไหน

ไม่รู้ ไม่มีใครรู้เลยว่าสารหายไปไหน
ทีมข่าวพยายามสอบถามแม่ค้าขายลอตเตอรี่

จะมีการลื้อถอนสารออกจากพื้นที่

กระทั่งสารเจ้าพ่อก็หายไปแล้ว
แต่ก็เชื่อว่าเจ้าพ่อยังอยู่ตรงนี้
ก็พอตอนเช้ามาป้าก็มา ป้าก็ไม่เห็นศาลไปอยู่นั่นนะมันมีสองศาลอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ พอป้ามาถึงตรงนี้ไม่เห็นศาลป้าก็ใจหาย ความเห็นของชาวบ้านหลายคนต่างเชื่อกันว่าอาจเป็นฝีมือของเจ้ามือหวย
และมีอีกหลายกลุ่มมองว่าอาจเป็นเจ้าหน้าที่
ซึ่งหากเป็นประชาชนคงไม่มีใครกล้าทำเพราะต่างเกรงกลัวเจ้าพ่อลงโทษ
เมื่อสอบถามทหารที่กองบินทหารเรือตั้งอยู่ไม่ไกลจากศาล
ได้ข้อมูลว่าการลื้อถอนไม่ได้เกี่ยวข้องกับทหารเรือ
เนื่องจากพื้นที่นอกกำแพงกองบินไม่ได้เป็นพื้นที่ของทหาร
คาดว่าอาจเป็นพื้นที่ของแขวงการทางมากกว่า
ทีมข่าวติดต่อไปยังแขวงการทางชนบุรีที่สองก็ได้รับการปฏิเสธ
ยืนยันว่าแขวงการทางไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
เพราะจากข้อมูลในโลกโซเชียลช่วงเวลาตี๓
ไม่ใช่เวลาทำงานของเจ้าหน้าที่แขวงการทางที่จะปฏิบัติงาน
ทำให้สารเจ้าพ่อแบงกาโมถูกรื้อถอนอย่างปริศนาและไร้ร่องรอย
เดิมทีพื้นที่ดังกล่าวเคยมีการตั้งศาลเกิดขึ้น
หลังมีคนประสบอุบัติเหตุซ้ำซ้อน
จนกลายเป็นที่พึ่งทางใจของประชาชนในพื้นที่
รวมถึงคอหวยและนักเสี่ยงโชคที่แม้ว่าสารจะถูกลื้อถอนไปแล้ว
และยังหาคำตอบไม่ได้ว่าสารถูกใครรื้อทำลาย
ทำให้ทุกคนยังมากราบไหว้ขอโชคลาภกันอย่างไม่ขาดสาย
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน